ติดตามกันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ตอนนี้เป็นยุคของสื่อโซเชียลมาแรงหลายธุรกิจกำลังจะล้มหายตายจากกันไปหลังจากสื่อออนไลน์ค่อนข้างมาแรงนะครับตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปครับไปรับชมคอนเทนต์หรือว่าไปติดตามสื่อต่างๆผ่านทางออนไลน์มากขึ้นหรือว่าโทรศัพท์มือถือทำให้โรงพิมพ์บางแห่งต้องปิดตัวไปแต่ว่าบางแห่งนั้นเขาไม่ยอมปิดตัวต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับแล้วก็สามารถรับงาน
พิมพ์ได้ชิ้นเดียวก็รับนะฮะแล้วก็ปรับตัวด้วยการสื่อสารกับลูกค้าผ่านทางออนไลน์ด้วย เขาทำอย่างไรเพื่อความอยู่รอดนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
กับลูกค้าค่ะ โรงพิมพ์ไทย Printing Center เปิดมากว่า สิบ ปีแล้ว รับพิมพ์งานบนกระดาษทุกชนิด โบรชัวร์ การ์ดแต่งงาน นามบัตร รวมไปถึงหนังสือ แม้ปริมาณไม่มาก

สมมติเขาอยากจะไปไปออกบูธงานแฟร์สักงานหนึ่งเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ
เขาคงไม่มีแบบคงไม่จำเป็นต้องใช้ใบปลิว
แบบเป็นหลักหลายพันหลายหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาออกงานแค่ครั้งเดียวเขาเพิ่งเริ่มได้ไปออกอย่างนี้
เขาว่าขอพิมพ์สักร้อยสองร้อยได้ไหมห้าร้อยได้ไหม

ซึ่งถ้าเป็นโรงพิมพ์ใหญ่ๆก็จะไม่สามารถรับงานประเภทนี้ได้
แต่เราสามารถที่จะมีเครื่องที่จะมาพิมพ์งานแบบนี้ได้
ธุรกิจการพิมพ์อยู่ในช่วงขาลง
นอกจากจะหันมาจับกลุ่มสตาร์ทอัพให้มากขึ้นแล้ว
เนื่องจากไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้
แต่มันก็จะมีบางตัวแหละครับที่สื่อออนไลน์ยังไงก็แทนไม่ได้
ซึ่งมันไม่มีทางแทนได้เลยสื่อดิจิตอล
ยิ่งเผลอๆว่ายิ่งดิจิตอลโต
ชิ้นเดียวก็รับอย่างเช่นมีมีคนทำกล่องนาฬิกา
เปลี่ยนสงเปลี่ยนสายแล้วก็ทำกล่องให้ลูกค้า
ก็ทำกล่องเดียวสองกล่องก็มาหาผม

ที่อยู่มาได้อย่างยาวนานอย่างทุกวันนี้
เพราะเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นที่ปรึกษาได้
ทั้งยังยืดหยุ่นในการทำงาน ตอบโจทย์ในเรื่องของความรวดเร็ว
ซึ่งต้องปรับตัวให้ทันต่อพฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละยุคด้วยค่ะ
ปัจจุบันมียอดกดไลค์แฟนเพจกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
จึงใช้เป็นช่องทางโชว์ผลงาน feedback สินค้า และเป็นช่องทางการสั่งพิมพ์
และกว่าร้อยละหกสิบเป็นออเดอร์มาจากช่องทางออนไลน์ค่ะ
เจ้าของโรงพิมพ์มองว่าสื่อการตลาดยุคใหม่
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจโรงพิมพ์อยู่มาได้ท่ามกลางการเติบโตของสื่อออนไลน์
และตั้งเป้าจะเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มลูกค้าสตาร์ทอัพด้วยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน